ตรวจเช็คเรื่องของตัวเองง่วงหรือเปล่าขับรถไหวไหม

ขับรถจากลำปางจะไปหาแฟนอยู่ลำพูน
ขับขับไปเจอสามแยกพุ่งชนร้านเขาเลยอะ
คือไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียวหรอกบางทีต้องดูเส้นทางด้วยคุณ
ถ้าเกิดไม่ชินเส้นทางไม่คุ้นเส้นทางไม่งั้นเดี๋ยวเจอเหตุการณ์แบบนี้
เหมือนจะง่วงไปดูกล้องวงจรปิดภาพนี้จับไว้ได้ครับ
ให้เชิญขอบกับชันที่ยิ่งเกี่ยวกับบ่วนการตลอด
คือเจ้าประวัติภาโง
อ้าวดิฉันก็ลุ้นอยู่ตั้งนานนึกว่าเขาจะจอดลงมา
แล้วก็ไปกดกริ่งเรียกเจ้าของเปล่าเลย เออ ทุกคนลุ้นเหมือนคุณน้ำ แข็ง
นะฮะเธอก็ถอยหน้าถอยหลัง ข้าวของก็กระจัดกระจาย ค่ะ
กระถางต้นไม้ก็แตกประตูเขาก็พังเป็นร้านขายรองเท้า
เราก็นึกว่าจะลงมาไม่ฮะพยายามพยายามถอยตั้งลำแล้วไปเลยครับ
ใช่เออแล้วหลักฐานเห็นไหมตกอยู่ป้ายทะเบียนรถ
ทะเบียนที่อยู่ข้างหน้ารถอะตกเอาไว้หน้าร้านเขา แล้วนี่ตอนแรกนะ
ทั้งเจ้าของหลังที่เขาเสียหายเนี่ยเขาเอาคลิปไปลงในติ๊กต๊อก
ไม่ไม่ทำภาพเร็วได้ไหมอยากเห็นไงว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่
คนขับคนนี้กว่าเขาจะถอยออกมาแล้วก็ไปเลย
ก็เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในมุมนี้เลยค่ะ ประมาณสักหนึ่งนาที
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนห้าสิบห้าเขาถอยออกไปประมาณเที่ยงคืนห้าสิบหก
ค่ะ เออ หนึ่งนาที มันเป็นสามแยกเนอะแล้วเขาไม่เลี้ยวไงเขา
พุ่งตรงเข้ามาเนี่ยรถจักรยานยนต์ขี่มาก็งงว่า
มันเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็เธอก็ไปต่อนะ เออ ดูสิหมาเหมือเห่ามันอยู่ตรงนั้น
นี่ฮะไปแนบเลยอ้าวแล้วยังไงกันดีนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับ
กล้องวงจรปิดร้านขายรองเท้าเขาจับภาพไว้ได้ร้านนี้อยู่ที่ตำบลป่าศักดิ์อำเภอเมืองลำพูน
นะฮะรถฮอนด้าซิตี้สีขาวขับมาทางแยกเขาก็ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เขาปรีตรงเข้ามาพุ่งชนโครมเข้าไปไปเจอประตูเหล็กม้วนเนี่ยแล้วพุ่งไปในร้านเขาด้วยไปเหยียบ
กระถางต้นไม้เขาแตกกระจายเสียงหมาก็เห่านะฮะแต่เจ้าของร้านนะตอนนั้นก็น่าจะหลับแล้ว เที่ยง คืนเที่ยงคืน หลับแล้วไม่ได้ยินเสียง คุณ คือตื่นมาตอนเช้าเห็นร้านตัวเองสภาพแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยก่อนแล้วก็ไปเปิดดูกล้องวงจรปิด
ถึงจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด โอ้ตอนแรกเฮ้ยขโมยหรือเปล่า ไปเปิดกล้องแล้วไปเห็นภาพนี้ โอ้โห
งงเข้าไปอีกไม่ใช่ขโมยแต่เอ้าทำไมไม่ลงมาดูกันหน่อย นะครับ ใช่ค่ะ
นะฮะไปถามเจ้าของร้านหน่อยแล้วกันนะนี่คุณฉลองชัยครับ
เจ้าของร้านพาทีมข่าวไปดูอะคุณนักข่าวดูแล้วกันร้านผมเนี่ย
ประตูเงิบแบบนี้กระถางต้นไม้ก็แตกนะฮะข้าวของในร้านเต็มรองเท้าส่วนใหญ่ก็เสียหาย
เสร็จแล้วประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะแต่อย่างที่บอกว่าหลักฐานมันมี
ทะเบียนรถตกเอาไว้ก็เก็บไว้ให้ตำรวจตรวจสอบเจ้าของร้านยอมรับว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้ยิน
มาเจอตอนเช้าว่าร้านพังก็เลยเปิดกล้องดูก็เลยรู้ว่าอ๋อรถมาชน
ก็รถมันมาทางตรงทางตรงปกติเขาต้องเลี้ยวขวาแต่มันไม่ได้เลี้ยว
มันเขาหลับในผู้หญิงขับมาตามเขาไม่ชินเส้นทางครับ
คือหลักๆคือไม่ชินเส้นทาง ครับผม
ก็เลยพุ่งเข้ามาเลยครับครับพอมาเห็นคือพี่มาเห็นตอนไหนฮะ
มาเห็นตอนตอนเช้าแล้วครับ อ๋อคืนนั้นไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลยหลับอยู่ห่างไกลอยู่หลังบ้าน
ตอนนี้เขาติดต่อมาหรือยังครับ ติดต่อมาเรียบร้อยแล้วครับ
เขาก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ใช่ไหม ใช่ครับผม
เขาบอกไหมครับว่าวันนั้นเขามาทำอะไรที่นี่
เขามาเขาบอกขับรถมาจากลำปางมาหาแฟนเขาที่ทำงานอยู่แถวนิคมลำพูนเนี่ยครับ
อย่างที่เจ้าของร้านบอกว่าผู้หญิงคนขับรถคันนั้นติดต่อมาแล้ว
อายุประมาณสามสิบนะฮะเขาบอกว่าที่ที่หนีออกไปก่อนเพราะว่าอะไร
ตกใจทำอะไรไม่ถูกขอกลับไปตั้งหลักก่อนนะฮะ
แล้วก็ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวจะชดใช้ทั้งหมด
ยอมรับว่าไม่ชินทางประกอบกับง่วง
แล้วก็หลับในทำให้รถชนแบบนี้ครับ
ค่ะ คุณ